ครอบครัวของคุณอุ้มลักษณะคุณอุ้มเนี่ยประกาศตัวเลยบอกว่าเธอเองเนี่ยตรวจหาเชื้อรอบที่สองนะคะทั้งเธอนะคะ
รวมไปถึงสามีแล้วก็ลูกสาววัยสองขวบน้องดิสนี่ค่ะติดเชื้อกันทั้งหมดเลยนะคะ
และทุกคนเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ช็อกซ้ำกันไปอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมเพราะว่าดีเจเพชรจ้าเนี่ยออกมาอัปเดตในช่วงเวลาที่แบบไล่เรียกกันเลยบอกว่า
ซึ่งตอนนี้ทั้งสองครอบครัวสองพี่น้องนี่นะคะ
คุณอุ้มนิวเคลียร์เนี่ยติดโควิดกันยกบ้านเลยค่ะ
และในความโชคร้ายคุณผู้ชมเขาบอกว่าก็ยังพอมีเรื่องให้ยิ้มออกอยู่บ้าง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสาวนิวเคลียร์เขามีรูเมดคนใหม่แล้ว
ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะนั่นก็คือลูกชายน้องไทก้านั่นเอง
มารักษาอาการโควิดด้วยกันไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
สรุปจะกินไหม ไป บอกสวัสดีครับทุกคน

ไทก้าเป็นอะไรเป็นโคอะไร อืม โอวี
ก้าอยู่กับหมามีแล้วนะ
เรื่องของสภาพจิตใจน่าจะดีขึ้นกันทั้งคู่

คุณแม่ก็ถือว่ามีกำลังใจในการสู้กับโรคร้ายนี้ต่อไปนะ

จ้าก็บอกว่าตัวเองจะกักตัวจะครบสิบวันแล้วออกมาก็ไม่เจอใคร
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรออีกสักพักนะคะ
เราเอาชนะโควิดได้แน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมอีกท่านหนึ่งขอพูดถึงนิดนึงแล้วกันนะคะ

นี่อยากจะบอกว่ากิจกรรมของผู้ป่วยท่านนี้นะคะ

อยากพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมยามเหงานะคะ

ป่วยอย่างไรให้ไม่เหมือนคนป่วย

นั่นก็คือเนื่องจากพี่บอลแกเป็นคนธรรมธรรโมค่ะ

ถูกต้องหากจิตใจเราฟุ้งซ่านนะคะ
จิตจะไม่สงบเราก็ต้องนั่งสมาธิกันหน่อยนะคะ

ซะหน่อย เผื่อเพ่งเลข นะคะอย่างนี้เหรอ?
แต่ว่าด้วยความที่เป็นสาย entertain ค่ะคุณผู้ชม
ให้ดูกิจกรรมถัดมาค่ะนั่นก็คือการเต้นจ้ะ

คลิปนี้เห็นแล้วเต้นแรงมากเลยอะ
พี่นุ้ยเชิญยิ้มวีดีโอคอลถามว่าเป็นไงบ้าง

ถูกต้องแดนมันมากจะเป็นไงไปชมคลิปค่ะ
โอ้โห หายแล้วมั้ง แข็งแรงจริงๆคุณผู้ชม

ถามพี่บอลตลอดนะพี่บอลรับตลอดเลย

เต้นไปแล้วคุณผู้ชมนั่งสมาธิก็แล้ว

แกก็เลยวีดีโอคอล โทรหา baby baby นี่ภรรยาหรือเปล่าเมียหรือเปล่า
ลูกเขาคือใครอะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ต่อเลยค่ะ
เออ นี่

ลูกเขาก็คือน้องหมา

ใช่ที่เราเคยไปทำสกรูปที่บ้านเขาแล้วเจอคุณผู้ชมนี่ค่ะ
คุยกับหมาแล้วคุณผู้ชม

แล้วก็ตั้งแคปชั่นเป็นเพลงด้วยนะคะชื่ออ่า
เพลงบอกว่ารู้ไหมว่าฉันคิดถึงรู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงเพลงพี่เบิร์ตไง

เบบีลูกเอ้ยรอพ่อก่อนนะอย่าลืมหน้าพ่อนะ
เออโอ้โหด้วยความคิดถึง

แต่แววตาเบบีเขาดูแบบว่าเศร้าซึมเหมือนกันนะ
พ่ออยู่แหละนะคุณผู้ชมนะ
จากการอัปเดตของผู้ป่วยรายเดิม
เรามาอัปเดตสถานการณ์ของผู้ป่วยรายใหม่
ที่เป็นดาราในบ้านเรากันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ

ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามีสองหนุ่มค่ะ
คนแรกก็คือนักแสดงวัยรุ่นชื่อดัง
ประกาศว่าตัวเองติดเชื้อเมื่อวานนี้นะคะ

ผลตรวจออกมาว่าติดเชื้อค่ะ

นะคะเพราะฉะนั้นแฟนคลับของมาริโอก็สบายใจหายห่วงได้นะคะ
ยังไงตอนนี้ทุกคนก็ต้องตั้งกาดแบบสูงไว้เลยแหละ
ต้องดูแลตัวเองเอาไว้ก่อนนะคะ ใช่ค่ะ